คุณผู้ชมครับในเดือนหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้
จากสภาพอากาศในเมืองไทยที่ยังคงต้องจับตาเรื่องของการแปรปรวนการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแล้ว
ทั่วโลกตอนนี้ก็หันมามุ่งเน้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่กำลังจะเกิดขึ้น
และแน่นอนครับสภาพอากาศที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้จะส่งผลยาวนานต่อเนื่องแน่นอน
สภาพอากาศตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าในเมืองไทยของเรายังคงมีอากาศเย็นที่เข้ามาปกคลุม
ขณะที่กระแสลมจากทางตอนล่างพัดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
อากาศเย็นอยู่ด้านบนอากาศร้อนชื้นอยู่ข้างล่างเป็นตัวกั้นไม่ให้ความชื้นหลุดออกไป
ความชื้นเหล่านี้จึงทำให้เมืองไทยของเราในช่วงที่ผ่านมาต้องเจอกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับจะกลายเป็นฝนก็ไม่ได้นะครับทีนี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
หนึ่งลูกนะครับที่จะค่อยเคลื่อนที่เข้ามาระบายอากาศในเมืองไทยของเรา
ตอนนี้ในฝั่งยุโรปอยู่ในช่วงฤดูของฤดูใบไม้ร่วง
แต่ว่าสิ่งที่เกิดจากการคาดการณ์ก็คืออากาศเย็นจากบริเวณคั่วโลกมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะผิดปกติ
ซึ่งแน่นอนการแผลลงมาครั้งนี้ก็จะส่งผลต่อในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกด้วย
เมืองไทยของเราคาดการณ์ว่าในช่วงต้นเดือนหน้าก็จะเริ่มมีความหนาวเย็นเข้ามาปกคลุมที่เห็นชัดเจนจากเดือนนี้นะครับ
ปริมาณคาร์บอนที่อยู่บริเวณขั้วโลกขณะนี้มีปริมาณที่ลดลงอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการสะสมขึ้นมา
จนทำให้หลายประเทศกังวลเรื่องของปริมาณคาร์บอนที่จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลกที่จะทำให้โลกร้อนขึ้นนะครับ
แต่พบว่าตอนนี้ปริมาณคาร์บอนลดลง หนึ่งปัจจัยครับที่ตอนนี้ทางนักวิทยาศาสตร์นำมาเป็นผลเชื่อมโยงกันระหว่างการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศก็คือการเปลี่ยนแกนแม่เหล็กของโลกนะครับ
เมืองไทยของเราอาจจะรู้สึกบ้างแล้วนะครับ

หลังจากนี้ต้องจับตามองต่อไปนะครับ

ผมตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ